มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่มีคนร้ายเนี่ยพยายามเข้าไปก่อเหตุชิงทองที่ร้านทองแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีนะคะ
แต่ว่าในช่วงที่เขาหยิบทองและจะเดินออกไปนอกร้านพอดี

เจ้าของร้านมือไวมากคำว่ามือไว

เจ้าของร้านมือไวกว่ากดปุ่มล็อกประตูที่ด้านหน้าเลย
และเขาก็พยายามออกไปแต่สรุปสุดท้ายออกไปได้ไหมออกไปได้นะ
แต่ตำรวจก็ทำงานเร็วเหมือนกันไปจับกลุ่มตัวได้นะคะ
ภาพนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นในช่วงที่คนนี้นะคะ
เป็นคนร้ายเข้าไปก่อเหตุที่ร้านทองแห่งหนึ่ง
กล้องวงจรปิดในร้านก็จับไว้ได้
นี่เขาสวมผ้าปิดปากปิดจมูกเนี่ยนะ

ห้างทองอเจริญสาขากฤษณาอยู่ในอำเภอสามโคกปฐุมธานี

ทีนี้ก็ขอเข้ามากลับมายกมือไหว้ก่อน

ก็เลยตัดสินใจแบบนี้ฮะ

ผมผมต้องเอาผมต้องการเงินไปเลี้ยงลูก

ผลักแล้วผลักแรงขึ้นทีนี้ออกไปได้แล้ว

ใช่ค่ะและหลังจากนั้นพอออกไปก็ขี่รถจักรยานยนต์

ทีนี้หลังเกิดเหตุพลตำรวจตรีสุรพงศ์ถนอมจิต
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีก็เลยสั่งการให้เร่งติดตามจับกลุ่มคนร้ายโดยเร็วนะคะ
แล้วก็รวบตัวไว้ได้๑ชั่วโมงเท่านั้นเอง
ตอนนั้นคนร้ายหลบซ่อนอยู่ในหอพักนะคะ
กลางซอยวัดสามโคก
พร้อมหลักฐานที่คนร้ายใช้กระทำความผิดก็ประกอบไปด้วยเครื่องแต่งกาย
ซึ่งตรงตามกล้องวงจรปิดยานพาหนะที่คนร้ายใช้ก่อเหตุแต่ว่าเขาไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนไป
คงรอดอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวลบบุรี
คนร้ายให้การรับสารภาพบอกว่าอยากจะได้เงินเอาไปใช้จ่ายเป็นค่าเล่าเรียนของลูก
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่เกิดเหตุและส่งตัวดำเนินคดีค่ะ